พาไปที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขาไปเก็บ
ไม่ต้องปีนนะเพราะว่าดอกงิ้วมัน

ที่จังหวัดพะเยาฮะตอนนี้เขาบอกว่าคึกคักเลยทีเดียว

ชาวบ้านที่นั่นเขาไปเก็บดอกงิ้วดอกงิ้วที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับ
มันล่วงลงมานะคือดอกงิ้วเนี่ยบางคนไม่รู้
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันว่าดอกงิ้วเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของขนมจีนน้ำเงี้ยว

คือชาวบ้านจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดพยาวเขาเดินทางออกไปเก็บของป่า
เก็บดอกงิ้วป่าที่ออกดอกและกำลังร่วงหล่นในช่วงนี้
หล่นเยอะมากเลยนะเห็นไหมเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วดอกงิ้วเอามาทำอะไรได้บ้างอย่างที่ผมบอกไปเอามาประกอบอาหารแบบล้านนา
ก็คืออย่างแรกที่คุ้นเคยก็คือทำขนมจีนน้ำเงี้ยว

นอกจากนี้ยังทำแกงแคร์ได้ และอาหารพื้นเมืองอื่นอีกมากมายนะครับ
ถามคุณพี่สมคิดวันดีอายุสามสิบหกปีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าวังทอง
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวหนึ่งในชาวบ้านที่กำลังเก็บดอกงิ้วที่ร่วงหล่นเต็มพื้นอยู่เนี่ย
เธอเล่าว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงนี้
ชาวบ้านจะไปเก็บดอกงิ้วโดยจะเด็ดกลีบดอกที่เป็นสีแดงออกให้เหลือแต่เกษรตัวผู้

แล้วทำไงเอาไปตากแห้งทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันก็จะสามารถนำไปขายได้แล้ว
โดยเฉลี่ยนะขายกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
วันหนึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทเลยนะ
ไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทต่อคนคือคุณคิดง่ายแทบจะไม่ลงทุนอะไรเลยแค่เดินไปเก็บอย่างเดียว
แล้วก็เด็ดกลีบออกแล้วก็เหลือแต่เกษรเอาไว้ไปตากแห้ง